คุณผู้ชมครับแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชา
เขาเอามีดไปแทงในจ้างก็คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นเจ้าของแผงผักรายใหญ่ที่ตลาดไทยของปฐุมธานี
คือแรงงานคนนี้เป็นอดีตลูกจ้างถูกด่าถูกไล่ออกไปแล้ว
แล้วโมโหกลับมานะครับมาฆ่าในจ้างคุณผู้ชมครับ
แล้วก็หนีกลับไปตำรวจตามจับกลุ่มได้
ระหว่างเตรียมกับกัมพูชาที่ชายแดนของสะแก้วด้วยนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยที่สถานีตำรวจภูทรครองหลวงจังหวัดปฐุมธานีครับ
ตำรวจก็จับกลุ่มได้แล้วแล้วก็แถลงข่าวจับกลุ่มในที
เป็นอดีตลูกจ้างชาวกัมพูชาครับ
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดธัญบุรี
หลังเข้าไปก่อเหตุใช้มีดแทงนางพรพันธ์แสนประสิทธิ
หรือว่าเจซันนะครับเขาก็เรียกกันเจซันเจซัน
ซึ่งเป็นเจ้าของแผงผักรายใหญ่เลยครับ
อยู่ที่ตลาดไทยเสียชีวิตนะครับ
ภายในหมู่บ้านพระปิ่นเจ็ดซอยเทพกุญชรอำเภอครองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เหตุเกิดเมื่อวานนี้เองครับ ยี่สิบสาม เมษายน
โดยตำรวจภูทรครองลึกจังหวัดสาแก้วสามารถตามจับกลุ่มได้ทันควันครับ
ในพื้นที่ของอำเภออรัญญประเทศ
เรื่องต้นผู้ต้องหาเขารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
เขายอมรับแบบนี้เขาบอกว่าเขาแค้นถูกดุดาถูกไล่ออกจากงาน
ก่อนเกิดเหตุปีนเข้าไปที่บ้านของเจสันเพื่อเข้าไปมรื้อค้นทรัพย์สิน
ระหว่างนั้นครับเจสันกลับมาพบพอดี
จึงใช้มีดแทงไปที่คอก่อน
หลังจากนั้นก็แทงท้องจนเสียชีวิต
จากนั้นขึ้นรถทัวร์จากกรุงเทพไปอลัญญประเทศ

แต่ว่าถูกตำรวจจับกลุ่มได้เสียก่อน
พร้อมของกลางด้วยเงินสดประมาณหกพันบาทแล้วก็มีปืนอีกหนึ่งกระบอก
เมืองต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดที่เกิดเหตุต่อไปครับ